ว่าหลายคนอาจจะเคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ
คือไปเซ็นค้ำประกันกู้เงินให้คนอื่น
จนตัวเองหนี้ท่วมหัว

ไปเซ็นค้ำประกันกู้ซื้อรถยนต์ให้กับหลานสะพ้าย
แต่ไม่รู้ว่าคนที่กู้ซื้อจริงไม่ใช่ตัวหลานสะพ้าย

แล้วหลานสะพ้ายเอาใบนี้มาให้ป้าเซ็นคำให้หน่อย

เพราะหลานบอกเดี๋ยวหลานผ่อนจัดการอะไรทุกอย่างเอง
จนกระทั่งสุดท้ายแล้วขาดส่งค่างวด

ไปเก้าไร่หมดเนื้อหมดตัวไปหมดเลย

บอกว่าเรื่องเกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้ว
กับครอบครัวทำงานอยู่ชุมพร
ตอนนั้นหลานสะพ้ายจะซื้อรถเจ็ดแสนกว่าบาท
ก็ไม่รู้ว่าใช้ชื่อเพื่อนเป็นผู้กู้ซื้อ

ป้าก็เซ็นให้เพราะหลานบอกหลานจะผ่อนเอง
ปรากฏผ่านไปได้แค่ปีเดียวเองปีหกสอง
เพื่อนหลานสะพ้ายที่เป็นคนใส่ชื่อว่าเป็นผู้กู้ซื้ออะ

เพราะว่าผู้เช่าซื้อเสียชีวิตไปแล้ว

คือกรณีที่ประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตเท่านั้นค่ะ

เขายึดรถไปใช่ค่ะ

ตัวเงินคือแสนสองหมื่นบาท
แล้วก็สุดท้ายมีการไกล่เกลี่ยกัน

หลานสะพ้ายก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอันใดที่ไม่ผ่อนต่อ
แต่กรรมมาตกที่ป้าสงบที่เป็นผู้ค้ำ
ป้าก็บอกป้าจะผ่อนสามปีตกเดือนละสามพันบาท
ป้ายอมเพราะป้าไม่อยากถูกยึดที่นา
แล้วคุณป้าแกจ่ายตลอดไม่เคยผิดนัดชำระเลยนะคะ
จนแสนสองยอดเหลือแค่สามหมื่นเองพี่อุ๋ย
ล่าสุดเมษายนที่ผ่านมาอยู่มีหมายบังคับยึดที่นาสองแปลงของป้าสงบ
เป็นที่นาเก้าไร่เศษกับแปลงสวนข้างบ้านอีกหนึ่งงานเศษ
ประกาศขายเอาเงินไปจ่ายให้ไฟแนนซ์
ป้าบอกป้าแปลกใจมากที่ดินป้าเก้าไร่ถูกประกาศขายแค่ห้าหมื่น

เอาแค่แปลงที่สวนข้างบ้านเนื้อที่หนึ่งงานสี่สิบแปดตารางวาเนี่ย

ถ้าจะบังคับขายกันจริงมันต้องเป็นหลักหลายแสนแล้วส่วนต่างป้าต้องได้คืนด้วย
เพราะตอนนี้ป้าคือหมดตัวเลย
ไม่รู้จะไปหาที่ไหน
เพราะ ที่นาก็ถูกบริษัท
เขาซื้อไปแล้ว เราก็ไม่รู้จะไปไหนไปไม่เป็นค่ะ

ค่ะแล้วเราก็ไปคุยกับหลานคนที่เราไปค้ำให้
ก็บอกมันยึดไม่ได้หรอกจ้ายึดไม่ได้หรอกจ้า
ถ้ามันยึดเดี๋ยวหนูจะไปหนูจะไปจ่ายหนูจะรับผิดชอบ
แต่พอเจอเขาจริงเขาก็ไม่รับผิดชอบอะไรเลย
นี่ค่ะ อันดับแรกป้าบอกว่าอยากให้ทางธกสหรือกรมบังคับคดี
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงให้หน่อย
ขอความเป็นธรรมให้ป้าด้วยตอนนี้ป้าหมดเนื้อหมดเนื้อหมดตัวเลย

อันนี้ฝากไปถึงหลานสะพ้ายด้วยที่ให้ป้าเขาเซ็นกู้อะค่ะ
ถ้าบอกว่าจะรับผิดชอบก็ต้องมารับผิดชอบด้วยนะคะ
ผมว่าต้องไปดูให้ละเอียดนะเพราะว่าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้รถอยู่ไหน
ถ้าคนค้ำแล้วเขาต้องรับผิดชอบหนี้รถก็ต้องเป็นของเขาไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหมเดี๋ยวค่อยตามต่อนะ